ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
นี้ฝาเดียว คนเนี้ยร้อยกว่าฝา นี่ก็ร้อยกว่าฝา จะกี่ฝาก็ไม่สำคัญ แต่วันเนี้ยคุณส่งหรือยัง
บาวแดงเขาแจกต่อถึงสิ้นปี โอกาสแบบนี้อย่าพลาด
ดื่มเบาแดงหรือคันโซคูณสองอย่าทิ้งฝารีบส่งมาลุ้นโชค
ส่งเยอะกว่าได้ลุ้นมากกว่าส่งฝาเลย

สร้างอาชีพปีสอง

อยากจะเชิญชวนทุกคนมาทายกันดีกว่าว่า
ผู้โชคดีที่จะได้มอเตอร์ไซค์ Honda New Click หนึ่งสองห้า
ไปสร้างอาชีพไปสร้างรายได้เนี่ยเขาอยู่ภาคไหนกัน
โอ้โหจะบอกเลยยากมากเพราะว่ามีครบทุกภาคแล้ว
แต่เดี๋ยวให้คุณชนะทายเพราะเอาอย่างนี้ทายแบบขำสนุกไม่จริงจัง
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยทายถูกเราจะยอมให้คุณเลี้ยงข้าวเราสองคน
แต่ถ้าเกิดว่าคุณทายผิดงั้นคุณต้องเลี้ยงข้าวเราสองคน

ถ้าฟังผ่านก็ดูแบบเหมือนกับว่ามีสิทธิ์นะ

มีสิทธิ์ที่จะได้เลี้ยงคุณสองคนแน่ล่ะดูแล้วอะ

โอเคงั้นคุณคิดไปก่อนระหว่างที่รอคุณคิดเนี่ยนะ
เราจะให้คุณผู้ชมไปดูกติกากันก่อนนะจ๊ะ ไปค่ะ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว

นาที อ่าเข้าใจกติกากันแล้ว ตอนนี้ก็คิดว่าเราจะได้เวลาที่คุณชนะคิดออกแล้วแหละคิด

คุณจะเลี้ยงข้าวเราหรือเราจะยอมให้คุณเลี้ยงข้าว
ผมคิดออกแล้ว คิดออกแล้วล่ะว่าคุณสองคนน่ะหัวหมอกะจะหลอกผม เออดี
ให้ผมเลี้ยงข้าวคุณไม่ว่าจะตอบถูกหรือตอบผิดเอา
ผมก็ต้องเลี้ยงข้าวคุณอยู่ดีพวกคุณเห็นผมโง่นักเหรอ
เห็นผมเป็นคนยังไงที่จะต้องยอมเสียตังค์ให้ใครเขาเป็นหมื่นต่อเดือน
เสียตังค์ไปจ่ายค่าคอนโดเสียค่าบ้านเสียค่ารถเสียค่าเสื้อผ้า
ให้ใครก็เป็นหมื่นๆแส่ นๆแบบนั้นน่ะเหรอ?ใชใช่
ใช่เสียเป็นแสนแขนยังไม่ได้จับ
คุณคิดว่าผมทำแบบนั้นเหรอ ใช่ค่ะ ถามจริงปะ
อคุณรู้ก็ดีแล้ว รู้ตัวก็ดีอยู่แล้วค่ะ
ไม่อยากให้คิดเยอะอย่างขนาดนั้นคืออย่างนี้อยากให้เลี้ยงข้าวใช่ไหม ใช่
บอกกันดีเดี๋ยวเลี้ยงเองสัญญาอยากกินอะไรบอกมาป๋าเลี้ยงเอง
สุดเลยเอาเป็นว่ายังไงเนี่ยคุณเลี้ยงข้าวเราแน่นอน
แต่ตอนนี้ผู้โชคดีจะเป็นใครล่ะงั้นเราไปลุ้นพร้อมกันก่อนเลยค่ะ
โอ้โหบอกเลยว่าวันนี้ก็จะได้ลุ้นอีกแล้วว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
แต่ว่าเดี๋ยวถามก่อนว่าทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมนะ คุณชนะ

คุณบุญเลิศทิพย์บุญผลจากจังหวัดขอนแก่น

ริง เราจับจริงแจกจริงแจกทุกวันร้อยคันแบบนี้เลยนะคะ
แล้วยังมีสิทธิ์ลุ้นทองล้านกันอีกด้วยนะคะ
แล้วที่สำคัญนะบาวแดงยังยื่นราคาสิบบาทเหมือนเดิม
ใช่แล้วค่ะเบาแดงสิบบาทได้ลุ้นทองล้านนะคะ
บอกเลยว่าที่นี่ในรายการตลอดข่าวของเราถ้าติดตามเนี่ยคุณก็จะได้รู้ว่า
วันนี้ผู้โชคดีเนี่ยเป็นใครไปเรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นใครอยากโชคดีแบบนี้ก็รีบส่งฝามาร่วมรุ้นกันนะคะ

แต่ว่าที่คุณชนะจะเลี้ยงข้าวพวกเราเนี่ยไปเลยไหม?

สามสิบเอ็ดกันยายนเจอกันแล้วกัน

คุณหลอกใครก็หลอกได้

กันยายนมันมีแค่สามสิบวัน
คุณนัดสามสิบเอ็ดดิฉันไม่ว่างสามสิบสองได้ไหม

สามสิบสอง โอ๊ยพอกันเลย

ตัดบทไปดูเรื่องสาระและความสนุกกันดีกว่าใน
ตลอดข่าว
ตกลงนัดกันสามสิบกันยานะ

แล้วอีกหนึ่งนัดสำคัญ เจ็ดตุลา เจ็ดตุลาแจกทองล้านแล้วนะคะอะไร โอ้ ครับ
ส่งมาด่วนเลยใครยังไม่ได้ส่งรีบส่งกันมานะจ๊ะ